มาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมหน่อยนะครับ
ที่เป็นปัญหาในขณะนี้เนี่ยแน่นอนคือจันทบุรีตั้งแต่เมื่อวานนะ
อุดรธานีวันนี้ก็หนักนะครับที่ตราดก็มีปัญหานะครับ
อยู่จุดไหนเป็นอย่างไรกันบ้างบอกเรามาหน่อยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จันทบุรีไปนะครับไปในจุดที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ
จะได้ช่วยสะท้อนปัญหาอีกทางหนึ่งด้วยเป็นสื่อกลางให้ท่านอีกทางหนึ่งด้วย
นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ที่จันทบุรีนะครับสภาพความเสียหายจากฝนตกหนัก
เมื่อวานนี้นะครับน้ำนี่ไหลลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
หลังจากฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันแล้วด้วยแต่เมื่อวานนี้หนักเหลือเกินนะครับ
มีน้ำป่าไหลลงมาจากเขาสะบาป เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
สารพระภูมินี่แทบมิดเนี่ยนี่นะฮะ น้ำมาเร็วนะครับชาวบ้านบอกจนรับมือไม่ทัน
ข้าวของในบ้านนี่เสียหายกันหมดนะครับรถยนต์หลายคันนี่จมน้ำนะคุณรัชพร ค่ะ
ย้ายไม่ทันนะครับเพราะว่าน้ำมาเร็วมากนะครับแล้วถนนหลายสายก็ถูกตัดขาด
สัญจรผ่านไปมาไม่ได้ด้วย ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นนะครับไปที่อำเภอมะขามเพราะว่าจุดนี้น้ำท่วมหนักที่สุดนะครับ
ได้เห็นความเสียหายของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยโอ้โหนอกจากบ้านเรือน
หรือว่าข้าวของทรัพย์สินแล้วนะครับสวนยางพาราสวนผลไม้ นี่พังเสียหายหมด
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดน้ำไม่ลดลงไปเร็วนี่นะตายตายแน่ผลไม้
สวนผลไม้สวนยางพาราแย่แน่หลายพื้นที่รถก็เข้าไม่ถึงด้วยนะครับ
คุณปียชาติไปนี่ต้องลงจากรถแล้วพายเรือเข้าไปนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี น้ำสูงขนาดนี้เลยนะครับต้องพายเรือเข้าไป
เราก็ช่วยเป็นสื่อกลางสะท้อนสภาพพื้นที่ให้เห็นนะครับ เผื่อเจ้าหน้าที่
ได้เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะครับในจุดต่างที่ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง
นายบัลลังรัตตะ อายุสี่สิบหกปีเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่ง
บนมะขามนะครับน้ำนี่ยังท่วมขังอยู่นะฮะ
ทีแรกมาเนี่ยสูงกว่านี้อีกวันนี้ลงไปบ้างแล้วก็ยังสูงอยู่นะครับ
สินในบ้านเสียหายหมดรถจักรยานยนต์สามคันนี่พังเสียหาย
อุปกรณ์การเกษตรสวนผลไม้ถูกน้ำท่วมสูงหมด
ที่เขากังวลก็คือสวนทุเรียน
ทุเรียนนี่น้ำท่วมขังเหมือนกัน

เผลอนี่จะเดือดร้อนกันแบบระยะยาวแน่
อันนี้ที่คุณบัลลังเขาบอกกับเรานะครับ
พวกทุเรียนพวกนี้ครับมันจะไม่ทน

แล้วก็หลังจากเช้ามาก็ทะลักมาเลยครับ
จักรยานยนต์สามคันครับน้ำท่วม มอเตอร์ปั๊มน้ำสองตัวแล้วก็เครื่องซักผ้าครับ แล้วก็
ส่วนที่หมู่หกนะครับตำบลอ่างคิรีอำเภอมะขามนะครับ
ครอบครัวตอนนี้ยังกลับเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
หมู่บ้านเป็นที่พักชั่วคราวไปก่อนทรัพย์สินเสียหายหมด
อย่างคุณป้าท่านนี้บอกว่าโอ้โหหม้อของข้าวนี่ยังลอยไปกับน้ำอะ

เพราะเกรงว่าหากกลับเข้าไปแล้วฝนตกหนักลงมาอีก
น้ำมาอีกเดี๋ยวจะหนีไม่ทัน
อยากเลย ไม่อยากเข้าไปเห็นเลย หม้อข้าวก็เปียกน้ำแช่น้ำกระบะปูนเพราะนั่นใส่ของอะไรหนักๆอะมันก็น้ำก็เข้าไหล ยังไม่รู้จะไปหุงได้หรือเปล่าเลย เต็มหมดเลยน้ำตรงนี้เต็มออกไม่ได้เลย
ไม่เคยค่ะปีนี้หนักมากค่ะ

ท่วมก็ไม่เยอะก็พอนั้นได้เราก็ยังออกไปไหนได้

บอกที่จันทบุรีตอนนี้ฝนตกหนักอีกแล้ว

ปพจังหวัดจันทบุรีนะครับบอกว่าจากการสำรวจณขณะนี้นะครับ
น้ำท่วมจันทบุรีในรอบนี้สามอำเภอนะครับณขณะนี้
รวมความเสียหาย หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ หลังคาเรือน ประชาชนเดือดร้อน หกพัน กว่าคนนะครับ
แบ่งเป็นหลายพื้นที่นะฮะทั้งอำเภอมะขามอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอขลุงด้วย
มีสวนผลไม้เสียหายไปแล้วนะครับ สองพันสองร้อย กว่าไร่ ทั้งสวนมังคุด สวนเงาะ สวนทุเรียน สวนยางพาราด้วย
ว่าอีกสองวันนะครับถ้าฝนไม่ตกลงมามากกว่านี้แต่ตอนนี้ฝนตกมาอีกแล้ว
น้ำก็จะกลับสู่ภาวะปกตินะฮะชลประธานจันทบุรีรายงานว่าขณะนี้น้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะครับ
ทำให้คลองพักดีรำภัยที่ระบายน้ำลงสู่ทะเลระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเหลืออีกหนึ่งเมตรจะล้นตลิ่งทีนี้ก็เป็นปัญหาเข้าไปอีกนะครับ
ประชาชนในเขตตัวเมืองที่อยู่ริมน้ำตอนนี้ ทางจังหวัดจันทบุรีขอให้เก็บข้าวของขึ้นที่สูงก่อนนะครับ
คืนนี้ให้ระวังกันด้วยนะครับ ที่อุดรธานีนะครับวันนี้ก็ฝนตกน้ำท่วม ที่บ้านนาคำกับบ้านทุ่งสีทอง
ตำบลบ้านกล้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี นี่ครับทุกผู้ชมครับน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับ
ส่วนราชการตอนนี้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดค้างอยู่แล้วออกมาไม่ได้นะฮะ
มาเร็วครับอุดรธานีเหมือนกับจันทบุรีเมื่อวานนี้เลย